เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะพร้อมกับอุปกรณ์ครบมือเลย
ต้องไปจับงูเหลือมยาวเกือบสี่เมตรนะคะ
เลื้อยไปนอนอยู่บนที่นอนของหญิงวัยห้าสิบปีคุณผู้ชม

บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเพิ่งจะผ่านเหตุน้ำท่วมมา
ก็เลยคาดว่าน่าจะมีสัตว์ที่หนีน้ำมาหลบอยู่แบบนี้แหละค่ะ

ก็นำกำลังพร้อมอุปกรณ์จับงูเหลือมยาวเกือบสี่เมตร
น้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมในบ้านเลขที่ หนึ่งห้า
ที่ถนนเนินหูกวางตำบลสเตงอำเภอเมืองยะลาค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งมาจากเจ้าของบ้าน
เจองูขนาดใหญ่ไปนอนขดอยู่บนที่นอน
นางคอลียะยะยาวัยห้าสิบปี

ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวเสร็จจะเข้านอนอยู่แล้ว

ไปเจองูเหลือมขนาดใหญ่ตัวนี้แหละค่ะ

กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็รีบตั้งสติ
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยทันที
ด้านเจ้าหน้าที่ก็พยายามจับงูโดยใช้เชือกรัดคอนะคะ
ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีก็จับได้สำเร็จ

แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ

สาเหตุที่งูเข้าบ้านครั้งนี้น่าจะเป็นงูที่หนีน้ำมา
เพราะว่าบริเวณนี้เคยถูกน้ำท่วมเมื่อสี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
สัตว์เลื้อยคลานก็จะหนีขึ้นที่สูง
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะยังมีสัตว์เลื้อยคลานอีกจำนวนมากนะคะ
หลบซ่อนอยู่ในบริเวณบ้านของชาวบ้าน
ถ้าใครเจอเนี่ยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนเลย

ซึ่งเหตุการณ์นี้มีชาวบ้านไปยืนมุงดูเพียบเลย

เล้งเลขที่บ้านความยาวน้ำหนักตัวงู
เอาไปเสี่ยงโชคลาภหวังจะรวยกันทั่วหน้าเลยค่ะ